เราเริ่มต้นด้วยเรื่องของหนุ่มคนนี้ฮะสมจิต
คือโซเชียลของขอนแก่นเขามีการแชร์ภาพของผู้ชายคนนี้
เขาบอกนี่ดูไว้ไฝข้างจมูกขวา
แล้วก็เป็นคนชอบโชว์นะฮะน่าจะชื่อสมจิต

เขาบอกว่าเป็นสมจิตคนอันตราย
สองพันสิบเก้า ใส่หมวกสะพายกระเป๋าเนี่ยมีไฝจมูกขวา
ก็มีการแชร์และมีการโพสต์ข้อความไว้ว่า
คนอันตราย สองพันสิบเก้า วงเล็บขอนแก่นชื่อสมจิต
พฤติการก่อเหตุชอบโชว์อวัยวะเพศ
ไปนั่งชิดกับนักเรียนบนรถสองแถวสายบ้านทุ่มขอนแก่น

พอเจอนักเรียนหรือว่านักศึกษาสาว

ผู้เสียหายจำหน้าได้กันหมดแล้ว
แล้วก็มีการถ่ายภาพไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็ต้องเตือนน้องนักเรียนนักศึกษาให้ระวัง
ไม่รู้ในกระเป๋ามีอะไร

เขาบอกอนาจารย์แบบไม่แคร์สายตาคนอื่นเลยนะ
แล้วก็หวั่นว่าจะก่อเหตุที่มันรุนแรงกว่านี้
เช่นก่อเหตุฉุดผู้หญิงไปข่มขืน
เขาก็เลยมีการเตือนกันในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
แล้วก็พบว่านายสมจิตก่อเหตุบ่อยครั้ง
อยากให้ตำรวจช่วยติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ไวนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกยุทธนางามชัดรองภูมิกับการสอบสวน
สพขอนแก่นที่รับแจ้งเหตุ

เปิดเผยว่าผู้เสียหายมีทั้งนักเรียนและนักศึกษาหลายราย

ลงพื้นที่สืบสวนหาตัวนายสมจิตคนนี้
ซึ่งเป็นชาวตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

แต่พบว่าไม่อยู่บ้านตำรวจตามไปแล้วนะ
และเคยถูกตำรวจสพบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นจับกลุ่มดำเนินคดี
ในข้อหาอาณาจารย์ไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า
จะพ้นโทษออกมาไม่นานนะครับ
เรื่องนี้ตำรวจขอนแก่นไม่ปล่อยเวลาให้เนิ่นนาน
ส่งกำลังไปดักซุ่มในพื้นที่เสี่ยงหลายแห่ง
โดยเฉพาะต้องไปนั่งตามรถโดยสารนี่แหละ
ในช่วงค่ำที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เองนะครับ
ก็พบกับชายต้องสงสัยมีลักษณะเหมือนกับนายสมจิตเลย
ไฟข้างจมูกขวาชอบใส่หมวกสะพายเป้
แล้วเขาแต่งตัวสีสันแบบนี้นะฮะ
ก็ปรากฏว่าตรวจค้นก็พบมีดพกสั้น

ก็เลยนำตัวมาสอบสวนต่อที่โรงพักเมืองขอนแก่น
เอาล่ะทีนี้ก็รู้ชื่อชื่อว่านายสมจิตจริงนะครับ
สมจิตสุระเสนาอายุห้าสิบสองปี
เป็นคนเดียวกันกับผู้เสียหายเข้าแจ้งความไว้ทั้งหมด
จึงควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ตอนนี้สาวนักเรียนนักศึกษาในขอนแก่นก็บอก
สบายใจอะโล่ง สบายใจขึ้นมาเปลาะหนึ่ง สบายใจขึ้นมาเปลาะหนึ่งนะครับ